กลับมาในช่วงนี้ไม่รอช้าเราไปเที่ยวกันดีกว่า

เพราะฉะนั้นค่ะลงใต้กันไปนะคะ
ตามทุนตามคุณไกรพรมมิไปคุณผู้ชมค่ะ
ไปทำความรู้จักไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของ

แต่ว่าเขาอยู่กันยังไงเขามีวิถีชีวิตแบบไหนนะคะพร้อมหรือยังไปเที่ยวกับคุณไกรกันค่ะ เราเดินเท้าเข้าไปใน
ป่าใกล้อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง เพื่อพบกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่มีตัวตนตามกฎหมาย ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีทะเบียนบ้านดำรงชีวิตอยู่กับป่า เรากำลังเข้าไปที่ทับของสาไกหรือที่เรารู้จักกันว่าเงาะป่า ทับที่เราเข้า
พบ เพิ่งย้ายมาตั้งไม่นาน
สังเกตได้จากใบไม้ที่นำมาใช้ยังค่อนข้างสด

พวกเขาก็จะย้ายทัพไปตั้งที่อื่น
ทัพนี้อยู่กันทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า คน
แต่ช่วงที่เราเข้าไปอยู่ที่ทับกันราวสิบคน
ส่วนที่เหลือออกไปทำงาน
ทัพนี้มีแบร์แอร์เป็นผู้นำ
เราเรียกเขาว่าผู้ใหญ่เหมือนผู้ใหญ่บ้าน
แต่ในการพูดคุยเราจะไม่เรียกเขาว่าซาไก

แต่เราจะเรียกว่าโอรังอัศรี
หรืออัศรี ที่พวกเขาใช้เรียกตัวเอง
อัศรีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยะหาย
มีพื้นเพอาศัยอยู่ทางนราธิวาส
ก่อนที่จะเดินเท้ามาอยู่ที่นี่
อัศรีนอกจากจะมีภาษาเป็นของตัวเองแล้ว
บางคนยังสามารถพูดคุยภาษาไทยหรือภาษายาวี
หรือบางคนก็สื่อสารได้ทั้งสามภาษา
จากหาของป่าเลี้ยงชีพตามวิถีชีวิตดั้งเดิมแล้ว
ปัจจุบันอัศรียังออกจากป่ามาทำงานแลกอาหาร

ส่วนใหญ่จะรับจ้างดูแลสวนยาง
ขณะที่บางส่วนก็จะรับจ้างนำทางในป่า

รวมไปถึงนักวิจัยที่เข้าไปศึกษาธรรมชาติ
ผมของชายอัศลีจะตัดเตียนด้านหลัง
เหลือผมด้านหน้าเพื่อไว้ใช้เหน็บลูกดอก

ซึ่งลูกดอกของอัศลีจะยิงด้วยการเป่าลม

แต่สามารถล่าได้ทั้งหมูป่าและกระทิง
เพราะปลายลูกดอกจะเคลือบไว้ด้วยพิษของยางไม้
หรือที่เรียกว่ายางน่อง

ถ้าโดนเข้าไปหมูป่าจะตายในสามนาที
ส่วนกระทิงอาจใช้เวลานานราว สาม ชั่วโมง
ซึ่งปกติแล้ว อัศรีจะไม่ล่ามาเป็นอาหาร
แต่จะล่าเมื่อต้องเอามาใช้เป็นสินสอด
อัศลีจะออกไปทำงานเฉพาะวันที่อากาศแจ่มใสเท่านั้น
แต่ถ้าฝนตกพวกเขาจะไม่ออกไปไหน
จะอยู่เฉพาะที่ทับไม่ว่าฝนจะตกยาวกี่วันก็ตาม
ดังนั้นเมื่อใกล้ฤดูฝนพวกเขาจะสะสมอาหารไว้กิน
ซึ่งการจะเข้าไปเยี่ยมอัศลีก็ควรจะนำเสบียงอาหารเข้าไปฝากพวกเขาด้วย
แม้วันนี้วิถีชีวิตของอัศรีจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง

เช่น ยังไม่ย้ายไปไหน แม้จะมีคนภายนอกเข้ามาถึงทัพ
และยอมสื่อสารกับคนภายนอกเพิ่มขึ้น
แต่วิถีชีวิตหลักของพวกเขาก็ยังพึ่งพาธรรมชาติ

การเข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตอัศรีถึงทัพ
ถือเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งในการเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณรอบเขื่อนบางลาง
ซึ่งหากใครสนใจเข้าไปสัมผัสชีวิตพวกเขา
ไกรพรมมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน